จากก่อนหน้านี้ที่มีการประกาศการชุมนุมที่จุดเดิม
ก็คือสำนักงานทรัพย์สินพระมหากษัตริย์นะฮะ
ก็กลายเป็นความตึงเครียดนะครับ
เพราะว่าจะเกิดม็อบชนม็อบหรือเปล่า

เพราะว่าเป็นเขตพระราชฐานด้วยนะครับ
ควบคุมไม่ได้หยุดยั้งไม่อยู่อะไรก็ตาม
แต่ทีนี้พอมีการเปลี่ยนสถานที่ในการชุมนุม
ก็ค่อยโล่งอกขึ้นได้ระดับหนึ่งนะครับ
วันนี้อาจารย์สุภาพคลี่ขจายจะมาวิเคราะห์ถึงเรื่องนี้

ในช่องทางของคณะกรรมการสมารณฉันด้วย

ติดตามได้จากอาจารย์สุภาพเลยสวัสดีอาจารย์ครับ

สวัสดีครับคุณบุ๊คครับคุณปุ้ยครับ
อย่างที่คุณบุ๊คบอกครับว่าทันทีที่ได้ข่าวว่า
ม็อบราษฎรจะเปลี่ยนสถานที่ชุมนุม
จากบริเวณหน้าสำนักงานทรัพย์สินพระมหากษัตริย์
ไปเป็นที่บริเวณธนาคารไทยพาณิชย์สำนักงานใหญ่รัชโยธิน
เสียงถอนหายใจโล่งอกจากหลายฝ่ายก็ก็มีขึ้นครับ
เพราะว่าช่วงก่อนหน้านี้เราจินตนาการกันอย่างตึงเครียด
เพราะว่าถ้ายืนยันจะชุมนุมอยู่ที่เดิม
แล้วยืนยันจะบุกเข้าไปถึงหน้าสำนักงานทรัพย์สินพระมหากษัตริย์ให้ได้จริงเนี่ย
เจ้าหน้าที่ตำรวจทหาร คราวนี้เขาคงยอมไม่ได้
คงไม่ถอยร่นให้ไม่ผ่อนปลนให้เหมือนทุกคราวที่ผ่านมา
เพราะว่าเขาได้รับคำสั่งอย่างเด็ดขาดว่าเข้าไปไม่ได้
ก็ลองนึกดูว่า ถ้าฝ่ายหนึ่งประกาศว่าจะบุกเข้าไปให้ได้
ฝ่ายหนึ่งบอกว่ายอมไม่ได้แล้วปฏิบัติการป้องกันเต็มกำลัง

สิ่งที่ตามมามีอดีต เป็นคำตอบอยู่แล้วครับว่า
มันจะนำไปสู่เกิดสภาวะน้ำพึ่งหยดเดียว
แล้วจะเกิดสถานการณ์พาไปจนควบคุมไม่ได้

แล้วมันจะนำไปสู่ความสูญเสียต่างนานามากมายตามมา
ฉะนั้นสุดท้ายสิ่งที่ยืนยันนั่งยันว่าจะไม่เกิดขึ้น
มันก็อาจจะเกิดขึ้นก็ได้
เรื่องของการประกาศกฎอายการศึก
เรื่องที่จะนำไปสู่การปฏิวัติรัฐประหาร
สิ่งที่พบทบ ออกมายืนยัน

คำว่ารัฐประหารออกไปจากหน้าสื่อ
ถามว่าถ้ามันถึงเวลาที่มันตึงเครียดแบบนั้นขึ้นมา

หลายครั้งที่ผ่านมาที่ผู้นำทหารผู้นำกองทัพ
ตอบคำถามว่าจะไม่มีการปฏิวัติ
แต่ว่าพอถึงจุดหนึ่งทางออกอื่นไม่มี
ในความหมายของทหารเขาก็ใช้วิธีการนี้

มันจะหมุนกลับซ้อนทับเข้ามาอีก
คนรุ่นผมจะนึกถึงเหตุการณ์หกตุลา
จะนึกถึงเหตุการณ์พฤษภา
ฉะนั้นการเปลี่ยนแปลงสถานที่
ก็เป็นการถอดสลักสถานการณ์ลงได้
ในระดับที่มีนัยยะสำคัญพอสมควรครับ
เพียงแต่ว่าความที่ตำรวจเขายังไม่ไว้วางใจ
เมื่อคืนนี้ทั้งคืนเขาเตรียมการตั้งแท่น
มีเตรียมการจะเอาอะไรต่ออะไรมาป้องกันกันเต็มที่
เพราะคิดว่าจะมีการชุมนุมอยู่ที่เดิม
ทีนี้เมื่อคำสั่งยังไม่มีการเปลี่ยนแปลง
ตั้งแต่เมื่อเช้าที่ผ่านมาถนนเส้นทางหลายสาย

คนชาวบ้านที่เขาคิดว่าเมื่อเปลี่ยนสถานที่แล้ว

เขาก็แห่กันไปใช้เส้นทางแล้วก็ขลุกขลักมาก

โล่งใจแล้วว่าจะมาที่สำนักงาน
ธนาคารไทยพาณิชย์สำนักงานใหญ่
อันนี้ก็จะเป็นไปตามนั้น
การย้ายสถานที่ทำให้สถานการณ์ผ่อนผ่อนปลนลงครับ

สิ่งที่ยังไม่ผ่อนปลนสิ่งที่ยังอยู่
ก็คือการประกาศแถลงการจากนายก
ให้ใช้กฎหมายทุกฉบับทุกมาตราอย่างเข้มข้น

กำชับไปที่ฝ่ายปฏิบัติด้วยครับ
คืออย่าปฏิบัติหน้าที่แบบ

ที่เรียกว่าเติมเชื้อสุมไฟใส่ฟืนเพิ่มเข้าไปอีก
ต้องปฏิบัติหน้าที่อย่างตรงไปตรงมาครับ
การใช้ตำรวจนอกเครื่องแบบ
ไปสะกดลอยไปซุ่มจับ
จับกันกลางค่ำกลางคืน
ก็ไม่น่าจะใช้กับผู้กระทำผิด

คนที่เป็นผู้นำม็อบ
ฉะนั้นก็ ก็ต้องระวังเรื่องนี้หน่อย แล้วล่าสุดก็มีข่าวจากสำนักงานตำรวจแห่งชาติว่า
ตำรวจเขาเตรียมใช้ มาตราหนึ่งร้อยสิบสองกับแกนนำชุมนุม รวมกันแล้วทั้งหมดสิบสองคน
เฉพาะเพนกวินเนี่ย เจอเข้าไป แปดคดี รุ้ง เจอเข้าไปหกคดี
ตำรวจนี่เขาขอให้ศาลออกหมายจับ แต่ศาลบอกว่าจะออกหมายเรียกให้
หมายเรียกก็คือให้เรียกตัวมาก่อน แล้ว ถ้าไม่มา เรียกกี่ครั้ง
จำนวนครั้งเท่านั้นเท่านี้ไม่มาก็จะเปลี่ยนเป็นหมายจับอันนั้นเป็นขั้นตอนที่ที่ศาลอนุมัติให้
ทีนี้ก็มาถึง ประเด็นความพยายามจะหาทางออก โดยการตั้งคณะกรรมการปรองดองสมานฉันท์
สุดท้ายก็ยังเดินหน้าต่อครับ ล่าสุดประธานชวนหลีกภัย
ท่านแถลงผลการหารือ ร่วมกับรัฐบาลร่วมกันสามฝ่ายเมื่อวานนี้คือฝ่ายรัฐบาลฝ่ายค้านและสว.
มีมติเห็นชอบอย่างนี้ครับ ให้องค์ประกอบของคณะกรรมการมีกรรมการทั้งสิ้น ยี่สิบเอ็ด คน
คนเนี่ยมีที่มาอย่างนี้มาจากผู้แทนฝ่ายผู้ชุมนุมสองคน
แต่ต้องเป็นผู้ชุมนุมที่เรียกร้องและเห็นต่างกับรัฐบาลนะ
มาจากผู้แทนรัฐบาลสองคน มาจากผู้แทนสสฝ่ายรัฐบาลสองคน
มาจากผู้แทนสสฝ่ายค้านสองคน มาจากผู้แทนสมาชิกวุฒิสภาสองคน
เป็นผู้แทนฝ่ายที่มีความเห็นอื่น
อีกสองคน ผู้ทรงคุณวุฒิประกอบด้วยบุคคลซึ่งมีที่ประชุมอธิการบดีแห่งประเทศไทยเสนอชื่อสามคน
บุคคลซึ่งที่ประชุมอธิการบดีมหาวิทยาลัยราชภัฏเสนอมาหนึ่งคน
บุคคลซึ่งที่ประชุมคณะกรรมการอธิการบดีมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลเสนอเข้ามาหนึ่งคน
ผู้ทรงคุณวุฒิที่มีประสบการณ์ในการทำงานด้านการสร้างความปรองดองสมานฉันท์
ธุการนี่นี่คือโครงสร้างนะครับ ทีนี้ ถามว่าเรื่องนี้
ประธานสภาท่านมีความหวังแค่ไหน ประธานชวนบอกว่าได้แจ้งต่อที่
ประชุมวิบทั้งสามฝ่ายแล้วว่า ไม่ได้เล็งผลเลิศ
ว่าจะต้องเป็นรูปธรรมที่ชัดเจนทันทีทันใด แต่หวังว่าการได้มีช่องทางได้พูดคุยกันในปัญหาที่เกิดขึ้น
ถ้าหากผู้ร่วมชุมนุมไม่เข้าร่วมเป็นกรรมการยืนยันว่าไม่มีปัญหา แต่รัฐสภายังต้องทำหน้าที่ไปตามการภารกิจต่อไป
หากไม่เข้าร่วมก็ทำหน้าที่ไปเท่าที่มีอยู่ไปก่อน แต่พยายามให้มีทุกฝ่ายเข้ามามีส่วนร่วม
และต้องใช้เวลาแต่ละฝ่ายในการตัดสินใจด้วย นี่คำ ท่าทีจากท่านประธานชวน
หลีกภัยครับ ฉะนั้นผมคิดว่ามาถึงวันนี้เนี่ย
ท่าทีของทั้งสองฝ่ายจะเป็นปัจจัยสำคัญที่สุด ต่อการเดินหน้าทำงานของคณะกรรมการชุดนี้
สำคัญที่สุดก็คือต้องมีความจริงใจที่จะหาทางออกร่วมกัน
ต้องมีความจริงใจที่จะแก้ปัญหาร่วมกัน เมื่อประกาศวาทะว่าถอยคนละก้าว
ก็ต้องทำอย่างนั้นจริง โอกาสที่จะหาทางออกยังมีครับ
เพราะว่าช่วงที่ผ่านมา รัฐบาลก็ถูกตั้งคำถามเยอะ
โดยเฉพาะนายกรัฐมนตรีถูกตั้งคำถามว่ามีความจริงใจที่จะแก้ปัญหาร่วมกันไหม
มีคำถามไปถึงพัก แก่นำรัฐบาล องคพยพทั้งหลายที่เกี่ยวข้องกับนายกว่า
มีความจริงใจที่จะหาทางออกร่วมกันไหม อันนี้เป็นธรรมชาติครับ
ในภาวะของความขัดแย้งเนี่ย ฝ่ายที่มีอำนาจ
ก็จะยังอยู่ในภาวะแบบนี้คือแบบที่
เรียกว่าคิดว่าตัวเองถือครองอำนาจได้อยู่
เอาอยู่ว่าอย่างนั้นเถอะ ฉะนั้นการแสดงออกซึ่งความจริงใจตรงไปตรงมา
ต้องทำให้ปรากฏด้วย คือถ้าฝ่ายหนึ่งยังเดินหน้าประกาศ
ยกระดับการชุมนุม และอีกฝ่ายหนึ่งก็เดินหน้าประกาศว่า
จะใช้กฎหมายทุกฉบับทุกมาตราอย่างตรงไปและเข้มแข็ง
ตรงไปตรงมาและเข้มแข็ง มันก็จะกลายเป็นว่า
ทางออกที่มีอยู่ก็จะเป็นทางตัน แล้วที่สำคัญก็คือว่า
คณะกรรมการที่ ประธานชวน หลีกภัยตั้งขึ้นมา
สุดท้ายขึ้นมาก็คงทำอะไรไม่ได้ ฉะนั้นความจริงใจของฝ่ายนายกรัฐมนตรี
ของฝ่ายรัฐบาลและของฝ่ายที่เกี่ยวข้องกับการใช้อำนาจ
สำคัญที่สุดในภาวะอย่างนี้ครับและนี่คือ
ขีดเส้นใต้เที่ยงวันนี้ครับคุณบุ๊คครับคุณปุ้ยครับ
นะครับขอบคุณอาจารย์สุภาพคลี่ขจายด้วย

แล้วก็เรื่องของคณะกรรมการสมารณชันนะนะ
การหาทางออกในรูปแบบของสภาเขานะฮะ